หลอกผู้เสียหายซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงไทยที่ต้องการที่จะมีสามีเป็นชาวต่างชาติ
ให้โอนเงินให้รายละ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสนบาท
พบว่าผู้ต้องหาทำมาแล้วกว่า หนึ่ง ปี ได้เงินไปมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ
โทรศัพท์มือถือสมุดบัญชีธนาคารเกือบสิบเล่ม
เป็นของกลางที่ตำรวจกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามตรวจยึดได้
ขณะที่เข้าจับนางสาวอุราพรเกษาวัฒนะที่ร้านซ่อมแอร์รถยนต์ภายในซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด
ถนนเพชรเกษมแขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขมกรุงเทพ
พันตำรวจเอกศรีทัชเดชครูวัฒนเศรษฐ์นะครับรองผู้บังคับการปราบปรามกล่าวว่านางอุราพร
จะให้สามีซึ่งเป็นชาวไนเจรียพร้อมกับหญิงไทยอีกสองคน
หาเหยื่อตามเว็บไซต์แชทหาคู่ชาวต่างชาติเพื่อหลอกคุยตีสนิทให้เหยื่อตายใจ
โดยผู้ต้องหาก็จะอ้างตัวว่าเป็นชาวต่างชาติผิวขาวหน้าตาดีมีฐานะร่ำรวย
ก่อนจะขอเหยื่อแต่งงาน หากเหยื่อหลงเชื่อก็จะบอกว่ามีสินค้าราคาแพงส่งมาให้
เพื่อเป็นค่ามัดจำการแต่งงานแต่ว่าสินค้าติดค้างอยู่ที่สนามบิน
ต้องใช้เงินติดสินบนเจ้าหน้าที่เพื่อนำสินค้าออกมา
จึงทำให้เหยื่อหลงเชื่อโอนเงินให้ครั้งละ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท
นางสาวอุราพรให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมมือกับนายซิก้าชินีดู
สามีชาวไนเจรียกับหญิงไทยอีกสองคนทำมาประมาณหนึ่งปี
หลอกเงินได้ไปแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
โดยทราบวิธีการหลอกเหยื่อมาจากแฟนชาวไนเจรีย
ตำรวจจึงเตรียมขยายผลจับหญิงไทยที่ร่วมขบวนการอีกสองราย
ส่วนนายซิก้าทางเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาอยู่ในราชอาณาจักรเกินกำหนด
เนื่องจากยังไม่พบหลักฐานการกระทำผิดที่ชัดเจน